สวัสดีครับ
ใจมันจำเธอไม่จาง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทิศเป้มารายงานตัวครับ

อารมณ์เช้าแบบนี้นะครับ

ให้กลับไปแล้วก็กลับมา

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วค่ะ

เราต้องฮึกเหิมคึกคืนนะครับ
สีสันวันนี้จะพาไปดูเรื่องของ

แต่ไม่ได้กลับมาเหมือนบุมแมลงนะครับ
จะเป็นเช่นไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ
สงสัยว่าเธอจะเคยเป็นนักกีฬาพุ่งแหลนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
หรือว่าชอบเล่นมุมแมลงกันแน่

เธอแม่นหรือว่าฟุกกันครับ

แม่นเหมือนจับวางเลยครับ
แทททูกับงานศิลปะบนเรือนร่างเป็นการออกแบบลวดลายที่มีมิติบนลำตัว หรือเรือนร่างของคน
ที่ละเอียดมากๆครับลายนี้เป็นผลงานของเลวิซิงไม่เสียวบ้างเลยครับคุณพี่เจ็บบ้างไหม
นี่คือชูชีพสำหรับคนอยู่บนตึกสูงครับเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างเช่นไฟไหม้
อุปกรณ์ชูชีพที่เห็นหลังจากสวมเข้าไปแล้วก็รัดเข็มขัดแล้วพร้อมกระโดดเท่านั้น
นับเป็นเรื่องดีที่มีอุปกรณ์แบบนี้เป็นการช่วยชีวิตกระทันหันได้เลยล่ะครับคุณผู้ชม
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
หาเรื่องน่ารักน่ารักมาให้นะครับยามเช้าๆแบบนี้แล้วก็หาเรื่องสาระ ทันทีเลยนะครับ
วอแบบนี้แสดงว่าหมดเวลาแล้วครับทิศเป้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับสุขสันต์วันศุกร์ครับ